มีเรื่องที่เขามีการไลฟ์
เป็นการไลฟ์ลามกอนาจารย์เด็กสาว
ทีนี้ตำรวจไปรวบตัวได้แล้วนะคะสำหรับคนจัดไลฟ์นี้
เขามีการซื้อขายคูปองกันแล้วแต่ละครั้งที่ไลฟ์เนี่ยนะ
คนดูเป็นหมื่นเลยคุณนี่

ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าที่เราเรียกกันว่าตำรวจไซเบอร์นั่นนะคะ
ก็ไปบุกเข้าจับกลุ่มตัวนางสาวสุพิษปรามนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาล

เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศ
แล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะอัลลามก
รวมถึงบังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริม
ยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร
และโฆษณาหรือรับโฆษณาเพื่อการค้าประเวณีค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็ได้เปิดเผยบอกว่าจากการสืบสวน
ทราบว่ามีกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้ผลิตสื่อลามกอนาจารย์
แล้วเผยแพร่ในรูปแบบสตรีมมิ่ง
เป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากคนที่เข้ามาเข้าชม
แล้วกลุ่มผู้ต้องหาเขาจะนำเด็กผู้เสียหายหลายราย
มาไลฟ์โชว์ลามกอนาจารย์
ประกาศโฆษณาลักษณะเชิญชวนเรียกร้องติดต่อค้าประเวณี
โดยคนที่จะเข้ามาดูเนี่ยก็จะต้องจ่ายตังค์ก่อน
จ่ายตังค์ซื้อคูปองมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน คูปอง
มูลค่าเนี่ยคูปองละสองร้อยห้าสิบบาทในการรับชมครั้งหนึ่งเนี่ยนะ
แล้วแต่ละครั้งนะคุณจะมีคนมาดูเป็นหมื่นราย
นอกจากนี้ระหว่างที่มีการสตรีมมิ่งหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยนะ
ผู้จัดให้มีการไลฟ์สดนี้
ก็จะเรียกรับผลประโยชน์ตอบแทนจากคนที่เข้าชม
ผู้ให้บริการเจ้าใหญ่แห่งหนึ่งได้ด้วย
ก็คือขายการไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ ขายการโชว์แบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนการให้ผู้หญิงมาไลฟ์สดหรือว่าการหลอกลวงผู้หญิง
มาไลฟ์เต้นโป๊เต้นเปลือยในลักษณะยั่วยุให้เกิดอารมณ์ทางเพศนะครับ
ก็ตัวผู้ต้องหาจะจ้างผู้หญิงนะคุณ
จ้างบอกว่า สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่าตอบแทนให้ครั้งหนึ่งสองหมื่นห้าพัน บาท
นี่ก็ไปหลอกหญิงมาไลฟ์นะฮะใช่ค่ะส่วนตัวเองก็เก็บเงิน
เป็นคนกลางคอยเก็บเงินจากคนที่เข้ามาชมนะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็มี การรวบรวมพยานหลัก ฐานนะครับ เขาก็ จะเอาเด็กมาปุ๊บ
แล้วก็ยื่นคำร้องต่อสารออกหมายจับผู้ต้องหานะคะ
จนกระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหารายนี้ได้
บ้านพักที่อำเภอพนัฐนิคมที่ชนบุรีค่ะ